มาดูการให้กำลังใจของคุณตูนนะคะ
วันนี้วันที่ สิบสี่ ของโครงการ เก้า คนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ

สิบสี่ นะ จริง ๆ แล้วน่าจะเป็นการวิ่ง
วันที่สิบสี่ของคุณตูนเช่นกัน
แต่ล่าสุดการประกาศผ่านหน้าเพจเก้าคนละเก้า
เพราะว่าคุณตูนเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์สำคัญ
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็อาการกำเริบบาดเจ็บที่หลัง
อาการเดิมที่หลังกับที่แขนเนี่ยนะครับ
ท้ายที่สุดเมื่อเช้าเราก็รออยู่นะ
คุณตูนยังไม่ออกวิ่งเดี๋ยวตีห้ากว่าแล้วนะ
ปรากฏว่าทางหน้าเพจก็ขึ้นไว้เลยว่าวันนี้ขอพักหนึ่งวันนะครับ
แต่ว่าแม้คุณตูนจะพักยอดเงินก็ไม่พักนะฮะ
แล้วก็แม้คุณตูนจะดูอาการในวันนี้ก่อน
แต่คุณผู้ชมยังสามารถที่จะบริจาคเงินเข้าไปได้เรื่อย

เงินที่ยอดบริจาคเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
ตอนนี้ สองร้อยสิบเจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบห้า บาท

เป็น เจ็ดพันเจ็ดสิบแปด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ถ้าเราอ่านเรื่อยๆ ก็คงทั้งวันนะคุณเราต้องอ่านไปเรื่อยๆได้เลยไหม

ก็ถือว่าวิ่งมาแล้ว สิบเอ็ด วัน
เวลารวมเก้าสิบหกชั่วโมงยี่สิบนาทีสี่สิบเอ็ดวินาที
ระยะทางรวม ห้าร้อยสามสิบห้าจุดห้าหก กิโลเมตร
วันนี้ระยะทางยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าคุณตูนพักหนึ่งวันนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนจะเกิดจากอะไร
เกิดจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้เดี๋ยวเราไปตรวจสอบเส้นทางการวิ่งของคุณตูน
เมื่อวานที่ผ่านมานะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
เริ่มจากการวิ่งจากจุดสตาร์ทจุดแรกเลยนะคะ
ตั้งแต่ช่วงห้านาฬิกาสามสิบนาทีบริเวณหน้าร้านอาหารฮาลานนะคะ
บ้านหน้าทัพอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็คือจะเป็นการมุ่งหน้าสู่อำเภอท่าสารา
วิ่งผ่านโรงพยาบาลท่าสาลา
แล้วก็มีแพทย์มีพยาบาลมีประชาชน
มารอให้กำลังใจมารอต้อนรับเป็นจำนวนมาก
แล้วก็มอบแบงค์พวงมาลัยแบงค์ตลอดเส้นทางด้วย
บรรยากาศอบอุ่นค่ะเมื่อวานที่นครศรีธรรมราช
ตูนก็แวะถ่ายภาพในทุกจุดที่มีประชาชน
และทีนี้การเข้าพักในเซตที่สอง
ที่วัดเทวดารามในอำเภอท่าสารา
โดยจุดนี้คุณตูนเมื่อสักครู่นี้
คุณตูนหยุดพักประมาณ สี่สิบ นาที
ระหว่างนั้นระหว่างที่พัก
คุณตูนนั่งรถตู้ไปมอบทุนการศึกษาที่โรงเรียนชนลทาราม
ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณตูนทำตลอดเส้นทางที่ผ่านมาในแต่ละจุด
พอหยุดพักคุณตูนก็ใช้ช่วงเวลาหยุดพักนี่แหละ

ไปถึงโรงเรียนคณะครูคณะนักเรียนแล้วก็ชาวบ้าน
มารอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น นี่ฮะ
แบบนี้นะคะคุณตูได้มอบเงินส่วนตัว
ย้ำว่าเป็นเงินส่วนตัวนะคะสำหรับทุนการศึกษา
ให้กับเด็กนักเรียนสองคนคนละหนึ่งหมื่นบาท
และมอบเงินต่างหากให้กับโรงเรียนอีก ห้าหมื่น บาท
แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีมอบอุปกรณ์เกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬา

เด็กมีความสุขนะแต่เด็กที่ได้รับมอบทุนการศึกษา

คือคุณตูนให้มามอบตรงนี้แล้วก็กอดแบบนี้
น้องร้องไห้เลยคือด้วยความปลื้มใจดีใจ

น้องคนนี้คือเด็กชายนัทธนันสุธิรักอายุสิบสองปีอยู่ปหก
พอได้ทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทจากคุณตูน

และคุณตูนก็ร้องไห้เหมือนกันนะคะ

เคยมีเพื่อนสมัยเรียนอยู่ปฐมมีความลำบาก
ไม่มีเงินเรียนต่อทั้งที่เป็นคนเรียนเก่ง
ทีนี้ตัวเองก็เลยจัดโครงการมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียน

และในครั้งนี้ก็จัดขึ้นเพื่ออนาคตของเยาวชนของชาติต่อไปนะฮะ
ช่วยต่อชีวิตทางการศึกษาแล้วก็
คือเด็กทุกคนอาจจะมีครอบครัวยอรออยู่ที่ด้านหลัง
ก็ถือว่าเป็นการช่วยครอบครัวเขาไปในตัวด้วย
หลังจากมอบทุนการศึกษาเสร็จเรียบร้อย
คุณตูนก็จะวิ่งเข้าสู่เซตที่สองนะคะ
ก็คือบริเวณบ้านสะแก้ว
การวิ่งระยะที่สองเซตที่สองนี่แหละ
มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

ระหว่างที่ผ่านบ้านสะแก้วในตำบลสะแก้ว
คุณตูนได้รับบาดเจ็บจากการวิ่งอีกครั้ง
เพราะว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้ามารุมล้อมคุณตูน

อยากจะบริจาคให้ถึงมือคุณตูนเลย
และการขอถ่ายภาพเซลฟี่
จนเกิดมีชาวบ้านคนหนึ่งพลาดไปเหยียบเท้าคุณตูน

เพื่อให้ตูนหันมาถ่ายรูปเซลฟี่กับตัวเอง
ทำให้คุณตูนเกิดอาการตัวบิด

เกิดอาการบาดเจ็บที่หลังซ้ำขึ้นมาอีก
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการพักไปแล้วนะคะ
แล้วก็เพิ่มเติมเจ็บที่แขนด้วย

แต่ว่าคุณตูนยังฝืนใจ
ฝืนใจวิ่งต่อไปอีกประมาณสิบกิโลเมตร

เพราะว่าเอาคุณตูนขึ้นไป

ใช้น้ำมันนวดและน้ำแข็งประคบจนอาการทุเลา
ให้คุณตูนพักอยู่บนรถประมาณสามชั่วโมงนะ
ก็มีประชาชนลุ้นตะโกนตูนสู้เพื่อให้กำลังใจตลอดเวลา สาม ชั่วโมง
แพทย์ได้หาบริกันแล้วก็บอกให้ทีมงานปรับแผนใหม่
เพื่อรับมือกับชาวบ้านที่มาขอถ่ายเซลฟี่
และไม่ให้มีการแย่งกระชากตูนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ
และกระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเกือบบ่ายสามโมงเย็น

วิ่งต่อเข้าสู่เซตที่สามนะคะ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีคุณตูนวิ่งเซตที่สาม
ต่อจากวัดเขาพนมไตรรัฐไปจุดพักที่สามโรงเรียนวัดขรัวช่วย
ในตำบลเสาเผาอำเภอศรีชน

ด้วยการประคบน้ำแข็ง นวด
แล้วก็นวดน้ำมันมาแล้วสักนิดหน่อย

ใช่ค่ะก็คือฝืนฝืนวิ่งต่อไปนะคะ
แต่ทีนี้จุดนี้แหละที่ทีมงานมีการปรับ

คอยกันไม่ให้ประชาชนเข้ามารุมถ่ายเซลฟี่
เพราะว่ากลัวที่อาการจะกำเริบเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ

คณะของคุณตูนก็ออกสตาร์ทอีกครั้งนะคะ
แล้วก็เข้าไปถึงปั๊มน้ำมันปตทสามหนุ่ม
ซึ่งจริงแล้วอันนี้จะเป็นจุดพัก

ไม่พักแล้วนะคะตัดสินใจวิ่งต่อไปเลย
จุดสุดท้ายก็คือวัดกลางพัฒนาราม
รวมระยะทางทั้งสองเซตที่ผ่านมาที่ต้องวิ่ง

มีชาวบ้านแล้วก็กลุ่มพยาบาลมารอต้อนรับ
แล้วก็ตะโกนให้กำลังใจตลอดเส้นทาง
ไปชมเส้นทางที่คุณตูนเนี่ย

หลังจากที่อาการบาดเจ็บที่หลังกำเริบขึ้นมา

เขาก็พยายามพยายามปรบมือ
พยายามเชียร์อัพคนที่มาให้กำลังใจ
แต่ว่าจะเห็นว่ามีทีมงานมาคอยประคองที่บริเวณหลัง
ให้คุณตูนก้มเพราะเมื่อสักครู่คุณตูนก้มอีกแล้ว
ถ้าไม่ก้มหรือว่าคือไม่ให้ก้มแล้วก็ไม่ให้บิดตัวเร็วกระทัน
หันนะครับเพราะว่าแพทย์ก็สั่งให้ดูแลอาการตรงนี้นะครับ
ยอดบริจาคเงินเมื่อวานเอาถึงเมื่อวานนะคือหกโมงสี่สิบแปดนาทีนะฮะ
บริจาคเงินจำนวน สองร้อยสิบห้า ล้านนะครับ
กว่าแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น สองร้อยสิบเจ็ดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าบาทแล้วนะครับ
มาดูสีสันในโลกโซเชียลกันหน่อยฮะผู้ใช้ เฟซบุ๊ค ชื่อว่าณัชนนท์นพรัตน์
เหตุการณ์ขณะรอเซลฟี่กับพี่ตูน โดยบอกว่าเป็นการเซลฟี่ที่ถูกต้องครับแบบนี้ครับ

โดยใช้วิธียกกล้องรอให้พี่ตูนวิ่งผ่านเพื่อถ่ายเป็นคลิป

พอพี่ตูนวิ่งมาปุ๊บพร้อมปั๊บถ่ายเลย

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ถูกต้อง
เพราะว่าเขามีการแชร์เอาไว้ในโลกออนไลน์ว่า
มีวิธีการอย่างไรในการรอถ่ายภาพกับพี่ตูน
คือตอนแรกเขากะว่าแค่พี่ตูนวิ่งผ่านถ่ายแชะตรงนี้ก็พอ

พี่ตูนไม่ต้องหยุดพักก็ได้ไม่ต้องมาแวะตรงนี้ก็ได้
แต่ปรากฏว่าพี่ตูนมาแวะกอดคอซะหน่อย

สำหรับการถ่ายรูปกับพี่ตูนระหว่างเส้นทาง

เขาแชร์ออกมาในเพจอย่างเป็นทางการของโครงการเลยนะ
ก็คือหนึ่งถ่ายภาพด้วยโหมดวีดีโอ
โหมดวีดีโอก็เป็นการเก็บภาพความประทับใจได้ในอีกแบบนึงนะ
คุณผู้ชมก็สามารถครอปได้ด้วยนะ

ระหว่างทางที่เราไม่ได้ไปรอที่จุดเช็คพอยต์
แต่ถ้าอีกหนึ่งทางเลยที่ถ่ายรูปแล้วคุณตูนเนี่ย

ในเพจของโครงการเก้าคนละเก้า
ส่วนที่ห้ามเลยก็คือห้ามวิ่งฝ่าเข้ามาในขบวนวิ่ง
ยืนรออยู่ข้างและส่งเสียงให้กำลังใจ

ติ๊กผิดคือวิ่งฝ่าเข้ามาในขบวนวิ่ง

คนบันเทิงก็คือนายวรเชษเอ็มเปีย
หรือว่าเชศสมายบัฟเฟอโล
เป็นวงร็อกยุคแรกร็อกอัลเทอร์เนทีฟด้วยนะคะ
เป็นอดีตมือกลองของวงสมายบัฟเฟอโล
เป็นวงที่ดังในยุค เก้าสิบ นี้นะคะ
มาวิ่งมาราทอนในพื้นที่ภาคตะวันออก
เพื่อที่จะช่วยคุณตูนด้วยในโครงการเก้าคนละ
เพราะว่าคุณตูนวิ่งจากใต้สุดสู่เหนือสุดใช่ไหมคะ
ที่จังหวัดเชียงรายแต่ทีนี้ไม่ได้มาที่ภาคตะวันออก
คุณเชษคุณเชษเขาก็เลยช่วยวิ่งนะคะ
ร่วมหาเงินสำหรับโครงการเก้าคนละเก้า
คุณเชษเริ่มวิ่งจากอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีเป็นที่แรก
ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ แปด นาฬิกานะคะ
ใครที่จะไปรอให้กำลังใจก็ไปให้กำลังใจได้
ที่บริเวณหน้าหอพระพนัสบดี
จากนั้นวิ่งไปตามอำเภอต่างที่หน่วยงานติดต่อเข้ามา
และไม่มีกำหนดสิ้นสุดการหยุดวิ่ง
ฟังเสียงคุณเชษอดีตมือกลองวงสมายบัฟเฟอโล

เขาเองเนี่ยวิ่งจนบางที เจ็บป่วยอย่างเงี้ยบางที ท้ายๆแผ่วแล้วก็คือเห็นบางคนโพสต์บางคนแชร์มาอะไรเงี้ยผมก็โอ้โหจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ยังมีกำลังอยู่ถึงจะอายุสี่สิบเจ็ดแต่ใจถึงอยู่แล้วครับแล้วก็ อืมนะครับก็เป็นเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมวิ่งนะฮะ
แล้วก็มีอีกหลายจังหวัดนะครับที่จะมีนักวิ่ง
ของแต่ละจังหวัดที่เขาจะช่วยกันร่วมขบวนด้วยนะครับ
ถ้าคุณตูนกลับมาวิ่งอีกครั้งก็คือจะเข้าสู่พื้นที่
จังหวัดสุราธานีและสุราธานีเองตอนนี้เขาก็เตรียมตัวกันเลยนะ
ตัวคือนอกจากจะให้กำลังใจแล้วเขาก็คือเป็นการรวบรวมเงินก่อน
จะได้ไม่เป็นการไปรุมคุณตูนก็คือรวบรวมเงินในพื้นที่

จำได้ไหมที่เขาร้อยแบงค์ยี่สิบเป็นทางยาวเป็นสร้อยยาวเลย

แล้วก็ที่สำคัญนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราชธานี
คือผู้ว่าวิชวุฒิจินโตเปิดเผยมาว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
กระหม่อมให้พลอากาศโทพักดีแสงชูโต
ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์เชิญสิ่งของพระราชทาน
เพื่อจะมอบให้กับนายอธิวราคงมาลัยหรือว่าตูนบอดี้แลม
และคณะในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ
ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จะมอบที่โรงแรมบรรจงบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ในเพจเก้าคนละเก้านะฮะที่เป็นความคืบหน้าเนี่ยนะครับ
เช้านี้นอกจากเรื่องของการประกาศว่าคุณตูนจะพักหนึ่งวันแล้วนะครับ
ก็ยังมีการลงคลิปต่างทั้งคลิปคุณตูนวิ่ง
คลิปช่วงของการดูแลอาการของคุณตูน
แล้วก็สิ่งที่เขียนไว้คือไม่อยากให้ทุกคนลืมเป้าหมายของการวิ่งครั้งนี้ว่า
เราจะช่วยกันทำอะไรช่วยกันที่จะรวบรวมเงินให้ใครที่ไหน
นั่นก็คือให้คุณหมอให้พยาบาลนั่นเองนะครับ